กวางค่ะขออนุญาตถามเรื่องงานวันนี้ก่อน เลย อ่าวันนี้มา เปิดอ่า ครับผม ครับ ก็วันนี้มา

มีร้านอาหารเยอะมากเมื่อกี้น่าจะหกร้อยกว่าร้านค้านะครับผมก็

อย่างเงี้ย ครับแล้วหวานล่ะอย่างน้อยตอบมันตอบโจทย์ชีวิตเราไหมอะไร สไตล์ จริงๆทั้งสามสายนะคะวันนี้ครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสายแฟร์สายเที่ยวสายกินนะคะก็คิดว่าต่อไปเนี้ยถ้าสมมติเดี๋ยว The Market เปิดนะคะก็ คงจะเป็นที่หนึ่งที่น่าจะได้เจอกัน อืม อืม อะฝากเชิญชวน

ใจ เองก็ได้มั้ง ก็ชวนกันมาได้เนาะ ค่ะชวนมาได้ค่ะ ค่ะจริงๆก็เดี๋ยวนี้มันจะมีนะคะที่เป็น community ที่มาที่เดียวเราได้ครบทุกอย่างเลยสายช้อปปิ้งเนี่ยหกร้อยกว่าร้านก็น่าจะฟินมาก ใช่ ฝากฝากเชิญชวน

คนนะครับผมก็เอ่องานนี้เนี่ยน่าจะที่สถานที่เนี่ยครับ

อะ โอ เคค่ะ อีเวนต์แรก ยังไม่ ดวง อ่า ค่ะอีเวนต์แรกเลยเนาะ อ่าทั้ง คู่ค่ะเปิดตัวไหมคะเนี่ยใช้คำนี้ได้ไหม จริง ๆ วันนี้เราก็มาทำงานด้วยกันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าด้วยความที่ว่าเรา

สายกินเขา เป็นสายเที่ยวใช่ไหมคะ ซึ่งก็ตรงกับคอนเซ็ปต์งาน อืม อ่า อืม อะกลับ ผ่านอืมค่ะ แต่หลาย ๆ คนก็จะมองว่าความสัมพันธ์มันก็

ช่วงที่เราก็คุยกันอยู่ อืม จริงๆจุดจุดเริ่มต้น

รู้จักกันมาตั้งแต่เราเป็นศิลปินอยู่ อาร์ติส เนาะ เบ บี อืม อืม
ต้องนับปีนะคะ มันนานมากแล้วเนาะแล้วก็
จริงๆด้วยสายงานนะคะมันวนมา

ใครเป็น เริ่ม คน เริ่มเริ่มก่อนเริ่มคุยก่อน

จริงๆ พอเจอกันปุ๊บเราก็เหมือนทักทายคือคนรู้จักกันอยู่แล้วอะค่ะ ใช่ อืม อ้าว อา อืม เออ เออ อะไร ทำให้มัน เกิด spark รักขึ้นมา spark spark รัก อันนี้คือหวานว่าจริงๆ ถ้ามันเป็นเรื่อง
แต่คือกวางเข้าไปจีบเขาก่อนไหมคะ หรือว่ายังไงคะ?

คือเหตุการณ์มันไม่ได้เกิดจากการจีบอะครับผม
มันคือเราคุยกันแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
แล้วก็คือวันนั้นที่ถามกวางว่าไปสไปสปากันตอนไหน

คือคือหลังจากที่ที่เราคุยกันแล้วเนี่ย
ก็เคยมีคำถามนี้กับเราเองสองคนเหมือนกัน

มาเป็น แบบ คือคือ จริง ๆ ต้องบอกว่าเวลาที่คุยกันเนี่ยนะคะ คุยกันแม้กระทั่งเขาไปเดทกับใครไปดูหนังกับใครอะไรอย่างเงี้ยจีบใครอยู่คือ เรา อะ
ค่อนข้างรู้ความเป็นไปของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดเริ่มต้น อ่า
เรามาจากมาจากแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อะไรมันซึมซับทำให้เรา แบบว่าแบบ ซึมคือหวานหวานต้องบอกก่อนว่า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

ไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ขออนุญาตพี่ๆจริงๆที่จะไม่แตะต้องประเด็นนี้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันค่อนข้าง sensitive
ไม่ว่าจะพูดอะไรไปเนี่ยมันก็มันจะเกิดประเด็นใหม่ขึ้นมา
แต่หวานบอกเลยว่าจริงๆใน ทุกๆความ สัมพันธ์นะนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือว่าจะเป็นคนรักหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
เมื่อมันเกิดขึ้นและมันจบลงไป สิ่งที่เราได้ในทุกๆครั้งอะนะคะแล้วหวานก็เชื่อว่าทุกๆคนก็ได้
ก็คือการที่ ได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้สิ่งไหนที่ดี
เราก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งต่อไป
แต่ว่าสิ่งไหนถ้ามันไม่ดี มันเคยเป็นจุดที่เราทำทำไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็เรียนรู้ที่จะไม่ทำมันอีกซ้ำๆอีก
เราขออนุญาตตอบประเด็นนี้แบบนี้แล้วก็ขออนุญาตจริงๆที่จะไม่
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นอดีตไปแล้ว
แต่กวางรู้ใช่ไหมคะว่าเขาเคยมีเพื่อนสนิทที่คุยกันอยู่
ก็อย่างที่บอกครับคือเราคุยกันในฐานะแบบเพื่อนพี่กันอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าง
กวางก็ยังไปอวดเขาเลยว่ากวางไปจีบคนนู้นคนนี้มีคุยคนนู้นคนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็คือ คือเราคือเราเราเราบอกไม่ได้ว่ามันไปเริ่มคุยกันเป็นแบบ แบบอย่างนั้นนะแบบแฟนกันหรือแบบคนรู้รู้ใจกันตอนไหนเนี่ยบอกไม่ได้จริงๆ มาอวดอีกนะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็อย่างที่หวานพูดนะครับผมก็คือถือว่าเอ่อเรื่องเนี้ยก็เป็นเป็น อาจจะมันอาจจะวุ่นวายจากเพราะกวางเองด้วย
กวางต้องออกมา รับผิดชอบด้วยว่ากวางอาจจะพูดผิดไปผิดเวลาหรือเปล่าหรือผิดอะไรต่างๆเนี่ย
ซึ่งวันนี้ขอรับเรื่องพวกนี้ให้เป็นความรับผิดชอบกันแล้วก็ขอโทษกับทุกคน แล้วก็อยากจะขอเรื่องนี้เป็นบทเรียนให้กับชีวิตคู่ในอนาคตละกันนะครับผม
วันนี้ก็ต้องขอให้พวกพี่ๆทุกคนนะครับผมก็เอ่อช่วยให้กำลังใจเราละกันว่าจะได้แบบในอนาคตเราจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยช่วยให้กำลังใจกัน
ในส่วนที่เขาว่าเราเป็นต้นเหตุทำให้เราให้เขาคู่คู่ของเขาต้องแยกจากกันเลิกจากกัน จริงๆหวานว่าถ้ามันเป็นเรื่องบุคคลที่สามอะนะคะ หรือว่ามันเป็นเรื่องอดีตหวานขออนุญาตที่จะไม่กล่าวพาดพิงหรือว่าไม่ไม่อยากจะพูดถึงเขาอะค่ะเพราะว่าจริงๆเขาก็ไม่ใช่คนที่เอ่ออยู่ในสื่อทำงานแบบเราใช่ไหมคะก็ไม่อยากให้เขามามีชื่ออยู่กับเรื่องใหม่ ๆ ในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะขออนุญาตจริง ๆ ที่จะ แต่

จริง ๆ มันก็เป็นสิทธิของเขาเราก็ไปห้ามอะไรไม่ได้ กับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทั้งคู่นะฮะมีอะไรบ้างไหม จริง ๆ หวานว่า อืมผลกระทบจริงๆเนี่ย

เครียดแวบสองนอย แวบสามกลุ้มใจ แต่ว่าอาอา อืม
เลยใช่ไหมคะ ค่ะไม่ได้คุยแล้วค่ะ อย่างคู่เรามีการคุยกันไหมครับพอมันเกิดข่าวเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมีการให้กำลังใจกันหรือว่าพูดคุยกัน ยังไงบ้างแน่นอนครับผมคือไม่ใช่

คือคนรอบๆตัว อ่าอันนี้ต้องขอขอบคุณคน
แล้วก็หรือใครก็ตามที่อยู่รอบๆ
คุณมากๆจริงๆคือเอ่อทั้งหวานเองทั้งกวางเองก็

ใจกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม จริงๆพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ เวลาอาจจะมีก่อนหน้านี้โทรมาสัมภาษณ์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆอยากจะพูดทีเดียวพร้อมกันไปเลย
แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้
ต่ายมาฝากมาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่ายอะค่ะ

นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆอะไรก็ได้อ่านค่ะก็ก็สร้างกำลังใจให้เราเราก็มีแรงที่จะทำชีวิตข้างหน้าให้ดีต่อไป
โฟกัสในเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัว อืม
รุปแล้วสถานะตอนนี้คือยังไงคะทั้งคู่เรียกว่าอะไร

หรือยังไง คะ ยังไงคะต่อหน้าเลยค่ะ อ่า อ่าเรียกมาแฟน
จริงๆเขาก็เป็นคนดีอะค่ะ เป็นคน ที่เราก็หวังดีต่อกัน แล้วก็ เป็นคนที่เราก็คุยคุยกันอยู่จริงๆอะนะคะ ก็ อ่า อืม อ่า แฟนไหมครับ กวาง แฟน ไหมคะ แฟน ไหมคะแฟนผ่านผ่าน

ก่อนเดี๋ยวอีเวนต์หน้ามาต่อ เอออะจริงๆพี่กวางมีการขอ พี่หวานเป็นทางการ ยังคะว่าอะก็ ทำการนี้ยัง

ไม่เป็นไร คือหวั่นว่าบางทีแบบว่าพอเราอายุโตขึ้นใช่ไหมคะ มันก็ไม่มีมานั่งแบบ สวัสดีจ้าเป็นแฟนกันเถอะ เออ แต่เขาก็บอกว่าเขาแต่เขาก็บอกว่า

แต่งงานเยอะเหมือนกันนะว่าเออปุ๊บปั๊บแต่งงานไปเลย จริงๆก็
ต้องขอบคุณก่อนเพราะว่ามันเหมือนเขาก็ให้เกียรติเราให้เกียรติครอบครัวเราอะนะคะที่

ต้องมาอีกรอบต้องมา อัปเดตกันอีกรอบโอ้โหคือ สรุปยัง

ฟนหรือคนหรือยังไงคะ

แม่หวานมา อ๋อ อ๋อ อ่าจะถามนิดนึงว่าถามนิดนึงว่าครอบครัวเราว่ายังไงบ้าง

กวางด้วยก็ ค่ะ คุณแม่ไฟเขียวใช่ไหมคะ ทาง
จริงหวานเนี่ยไม่ค่อยจะมีเพื่อนผู้ชายเท่าไร
บ้างครับ ครับผม เพราะคุณ แม่คุณแม่เขาก็ อืมคุณแม่ไฟ เขียวให้

อยากให้เขาเห็นด้วยอยากให้เขาแบบมองเห็นว่าเราทำอะไรกันอยู่อย่างนี้ครับ
โอเคนะโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ